ยังคงอยู่ที่เรื่องพิษรักแรงหึง หึงจนต้องมีคนจบชีวิตลง
คราวนี้เป็นเรื่องของแฟนเก่ากับแฟนใหม่ผู้หญิงอยู่ตรงกลาง ครับ
นะคะเป็นจังหวะที่แฟนเก่ากับแฟนใหม่ดันเจอกันพอดี
มีปากเสียงกัน ผู้หญิงอยู่ตรงกลางเลือกไม่ได้
อย่างไรกันดีควักมีดออกมาสุดท้ายแฟนใหม่พลาดท่า
ถูกแฟนเก่าแทงจนเสียชีวิตเลยนะคะตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี
นำตัวนายธีรพงศ์บุญสนองซึ่งเป็นผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพจากเหตุที่ใช้มีดแทงนายกฤษดาแก้วสุข
วัยสามสิบเอ็ดปีเสียชีวิตบริเวณริมถนนหน้าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่
ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะบอกตัวละครก่อน
มีนายธีรพงศ์บุญสนองคนนี้คือผู้ต้องหา
เป็นสามีเก่าของนางไพรินปราดเปรียวหรือว่าวันวัยสามสิบเอ็ดปี
นี่คือผู้หญิงเป็นสามีเก่าที่ยังคงติดต่อกันอยู่
ไปมาหาสู่กันอยู่คืนเกิดเหตุนายธีรพงศ์สามีเก่ากับนางไพรินเนี่ย
ขี่รถไปธุระกัน เสร็จธุระปั๊บนางไพลินก็ไปส่งนายธีรพงศ์ที่บ้าน
จากนั้นก็ขี่รถกลับบ้าน อย่างไรไม่รู้แหละนายธีรพงศ์ซึ่งเป็นสามีเก่าเนี่ย
ขี่รถย้อนกลับไปที่บ้านของนางไพรินก็บังเอิญไปเจอกับนายกฤษดา
คนนี้คือนายกฤษดาสุกแก้วสุขใส เป็นพ่อม่ายอาชีพรับจ้างทั่วไป
ก็มาติดพันธชอบพอกับนางไพรินอยู่ขับไปบ้านนางไพริน
สามีเก่าก็เจอกับนายกฤษดาซึ่งเป็นแฟนใหม่เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มารับนางไพลินที่หน้าบ้านพอดี
สามีเก่าบอกผู้หญิงบอกว่าไม่ต้องไป
ฝ่ายแฟนใหม่ก็บอกว่าขึ้นรถมา มันก็เลยเกิดเป็นการโต้เถียงกันระหว่างสามีเก่ากับแฟนใหม่
นายกฤษดาซึ่งเป็นแฟนใหม่เถียงสู้ไม่ได้ก็เดินไปคว้ามีดอิโต้ไปหานายธีรพงศ์เลย
นายธิรพงศ์เห็นแบบนั้นก็ชักมีดพกออกมาแล้วก็จ้วงแทงไปหนึ่งครั้ง
นายกฤษดาเสียชีวิตเลยนะคะ ซึ่งนายธีรพงศ์เขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เพื่อป้องกันตัว เพราะอีกฝ่ายมีมีดอิโต้
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะเสร็จ
จากนั้นตำรวจก็นำตัวนายธีรพงศ์ไปสอบสวนต่อที่สภ.เมืองกาญจนบุรี
แล้วก็จะนำตัวฝากขังส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ